ท่านผู้ชมครับที่จังหวัดอ่างทองเนี่ยชาวบ้านแถวแถวตลาดสดแห่งหนึ่ง

ก็เลยต้องถ่ายคลิปเอาไว้เพราะว่าไปเจอพระสงฆ์นะฮะ
เป็นพระสงฆ์กลุ่มหนึ่งที่ไปรอรับบาทอยู่ที่ตลาดสด
ทั้งยืนทั้งนั่งแล้วก็มีพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมอีกหลายอย่างนะครับ
จ้างจักรยานยนต์รับจ้างให้ไปส่งในจุดอื่น

อันนี้มันเกินเลยแห่งกิจประจำของสงฆ์แล้ว

เดี๋ยวไปดูนะฮะคลิปที่ชาวบ้านเขาถ่ายไว้ได้นะครับ
เขาก็ถ่ายไกลเอาไว้บางรูปก็นั่งแบบนี้
มีคนมาคอยช่วยบางรูปก็ยืน
รูปก็เดินไปเดินมา

ใช่ตลาดสดตรงเนี้ยนะฮะอ่า

มาตรวจสอบให้เพราะดูแล้วมันไม่ค่อยเหมาะนะ
พระสงฆ์ออกเดินรับบาทเดินบินทบาท
ท่านก็ไปเป็นจุดของท่าน
ตามหมู่บ้านต่างที่ชาวบ้านเขารอใส่บาท

ไม่ใช่มาปักหลักอยู่หน้าตลาดอย่างเงี้ยเห็นไหมเนี่ยฮะโอ้โห

ก็รู้สึกว่าพฤติกรรมไม่เหมาะสมก็เลยถ่ายคลิปเอาไว้
แล้วโพสต์ไปในกลุ่มลายตาสับปะรดของสพเมืองอ่างทองนะครับ
คนก็มาวิพากษ์วิจารณ์กันเยอะนะครับเพราะว่าเขาอยากให้ตำรวจช่วยตรวจสอบ
แล้วที่สำคัญคือจากการไปตรวจสอบเนี่ยนะฮะ
หลังจากจุดตลาดสดเทศบาลสองที่ตำบลตลาดหลวงที่อำเภอเมืองอ่างทองแล้ว
พระรูปนี้เนี่ยพอได้ของมาเรียบร้อยแล้ว
ก็จะมาเลือกสิ่งของที่ชาวบ้านเอามาใส่บาทนะ
บางรูปก็มีลูกศิษย์มาโกยสิ่งของไป

มีพระรูปร่างทวมอยู่รูปหนึ่งใช้ย่ามสองใบ
มาใส่ข้าวของที่ชาวบ้านเอามาทำบุญ
แต่จะเลือกไปแต่ของดี

ส่วนของที่เหลือเนี่ยก็ให้คนที่มาด้วยอะไรพวกนี้เขาให้เอาไป
ยังมีแบบแอบยืนนับเงินทำบุญอีก

เห็นไหม เออนี่แกะเลย
ว่าชาวบ้านใส่บาททำบุญใส่ซองอะไรมาเท่าไหร่
แล้ว เดินไปขึ้นรถจักรยานยนต์รับจ้างด้วย
นี่ฮะทีแรกผมนึกว่าจะกลับวัด
หลวงพี่สงสัยจะกลับวัดไม่มีใครมา
ด้วยเดินไม่ไหวขึ้นจักรยานยนต์รับจ้าง แต่ปรากฏว่าเขาขับรถตามไปนะ
จักรยานยนต์รับจ้างไปส่งที่ฝั่งตรงข้ามวิทยาลัยแห่งหนึ่งในอ่างทอง
แล้วไปบินทบาทต่ออีก เออ คือได้จากตลาดไปแบบเยอะแยะแล้วยังไม่พอเนี่ยฮะ
ไปเดินบินทบาทต่อบนถนนสายโพพระยาท่าเรือเดินต่อไปตามถนนสายอ่างทองอยุธยา
ระหว่างทางก็รับบาทตามบ้านเรือนประชาชนไปเรื่อยจนไปถึงหน้าสำนักงานที่ดิน
นะฮะ นี่เขาก็ตามไปนะ ไปถึงหน้าสำนักงานที่ดินเนี่ย อืม
พระรูปนี้โทรศัพท์เรียกจักรยานยนต์รับจ้างฮะ ให้มารับอีกรอบนึง
คราวนี้ให้พาไปส่งที่วัดแห่งหนึ่งแต่อยู่ในพื้นที่อำเภอบางประหันจังหวัดพระนครศรียุธยา
อาจจะเป็นคนละจังหวัดกันแต่ว่าไม่ได้ไกลกันมากนี่เห็นไหม
โอ้โหคือชาวบ้านดูแล้วบอกนี่พระเหรอ
พระจริงหรือพระปลอมถ้าเป็นพระจริงแล้วทำแบบนี้เหรอ
นี่ฮะ พ่อค้าแม่ค้าชาวบ้านบอกว่าสังเกตพระที่มาบินทบาทเหล่านี้มานานแล้ว
พฤติกรรมไม่เหมาะสมเลยทำให้ศาสนาเนี่ยเสื่อมเสีย
อยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาตรวจสอบแล้วก็มาดูแลอย่างจริงจังให้หน่อย
เพราะเกรงว่าจะมีคนกลุ่มหนึ่งมาหากินกับศาสนา
คือชาวบ้านบอกว่าไม่ใช่ไม่เคยแจ้งนะฮะ
เคยแจ้งหน่วยงานบางหน่วยงานไปแล้วแต่ว่าก็ไม่มีใครมาตรวจสอบนะฮะ
คราวนี้ก็เลยต้องถ่ายคลิปแล้วก็ส่งเข้าไปในกรุ๊ปไลน์ของสพเมืองอ่างทอง
เป็นกลุ่มลายตาสับปะรดที่เขาเปิดเอาไว้ในพื้นที่นะครับ
ซึ่งล่าสุดนะครับทุกผู้ชมครับ พระครู สุทธิกิจ จาธร ท่านเลขานุการ เอาแปดคนหนึ่งแล้วก็ทีนี้ ก็
เจ้าคณะจังหวัดอ่างทองบอกว่าได้เห็นคลิปนี้แล้วได้มอบหมายให้เจ้า
วาดของวัดแต่ละวัดในจังหวัดอ่างทองไปตรวจสอบพระในคลิปแล้ว อ่า ค่ะ
พระแต่ละรูปแต่ละรูปเนี่ยโดยเฉพาะรูปที่ขึ้นจักรยานยนต์รับจ้างเนี่ย
อยู่วัดไหนอะไรยังไงถ้าเป็นพระในวัดจริงรีบไปตักเตือนซะ
อย่าไปทำแบบนี้อีกไม่อย่างนั้นเนี่ยจะลงโทษนะฮะ
คือท่านเลขานุการเจ้าคณะจังหวัดอ่างทองบอกว่าเดี๋ยวจะเอาให้หนักถึงขั้นจับศึกไปเลย
แม้ว่าจะไม่ใช่อาบัติขั้นร้ายแรงรุนแรงอาบัติปราชิก
แต่ผิดวินัยสงฆ์ลักษณะกระทำตัวแบบนี้เนี่ย ก็สามารถจับศึกได้
ก็อยู่ระหว่างการตรวจสอบว่าพระจริงหรือพระปลอมด้วยนะคะ ถูกต้องครับ